เมื่อวานนี้เนี่ยครับ อากาศก็ดีในโซนของชัยภูมิ คนแห่ไปครับ ไปทำบุญ
ทำบุญใหญ่มากนะครับเป็นงานโหดเขาว่างั้นนะฮะ

ที่บ้านโนนสลา อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิครับ
เอาล้อมวงกันเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับทำบายสีสู่ขวัญแล้วสักครู่นะครับ
พ่อนาคทั้งสิบเอ็ด นาคสิบเอ็ดตนหรือว่านาคสิบเอ็ดคนนะครับ
ทำพิธีขึ้นแค่นะครับ นี่แหละครับภาพเสร็จปั๊บ
เอาโยนเหรียญ นะครับ โปรย ทาน นะครับ นี่คือบรรยากาศของการแห่นาคโหดโปรย ทาน ก่อน ครับ
อ่าฮะ ที่บ้านโนนสะเหลา นี่แหละพี่ทิเป้จังหวะโหดที่ว่าคือจังหวะที่แบบ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายบ้านโนนสะเหลา
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ และครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นลมแบบนี้แหละฮะ
พ่อครับแม่ครับผมต้องเข้าทำบุญต่อนะแม่

แต่ส่วนใหญ่นะครับอันนี้คืองานบวชนาคสามัคคี
เป็นประจำปีมากันทุกปี
ปีนี้ สิบเอ็ด คนครับเพื่อจะเข้าพิธีอุปสมบท
ก็นอนระทวยแบบนี้ครับอยู่บนศาลาการประเรียนนะครับ ครับ
การแห่นาคแบบนี้นะครับไม่ได้ว่าง่ายนะครับ
เข้าไปนะครับทุกคนก็บอกว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
การแห่หน้าหดแบบนี้เขาบอกว่ามีความเป็นมายาวนาน
ตั้งแต่ยุคสมัยปู่ย่าตาทวดเป็นร้อยปีมาแล้ว
แต่บางคนก็บอกว่า บางตำราก็บอกว่ามีมาประมาณปีสองพันห้าร้อย
นับสองกิโลเมตร หลังจากนั้นเป็นต้นมาคนก็แห่เข้ามา ให้ความสนใจแล้วก็
เป็นประเพณี ปัจจุบันนี้นะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ ครับ
เขาเนี่ยครับบอกว่าเป็นประเพณีท่องเที่ยว ถนนทุกสายแห่ไปที่นี่ครับ
บ้านนวลสลาวนะครับที่วัดตาแขกตรงนี้
โอ้โห ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเมื่อวานนะครับ
ในภูเขียวนะครับคนถามทาง
บ้านโนนสะเหลาไปทางไหนบ้านโนนสะเหลาไปทางไหนเนี่ย

ใช่ครับผมทั้งคนสวยคนหล่อนะครับ

รู้ไหมว่าเขาก็เคยผ่านวิธีกรรมแบบนี้มาก่อน

เคยบวชมาก่อนแล้วก็ต้องเจอศึกแบบนี้มาก่อนแล้วนะฮะ

แห่นาคโหดเป็นการสะท้อนถึงความอดทน
นาคจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่โดยการขึ้นแคล่
แต่ให้ได้รับรู้ความลำบากของแม่ที่ต้องนอนแคล่อยู่ไฟหลังคลอด

ถึงบอกว่าคนภายนอกจะมองว่ารุนแรงระหว่างแห่นาคแต่ชาวบ้าน
บอกว่าเป็นประเพณีที่ต้องอนุรักษ์ไว้

เขาหมายถึงก่อนบวชก็ต้องเจออุปสรรคต่างนานาด้วยนะครับ
หรือว่าการแห่นาคที่มีดนตรงดนตรีมีการฟ้อนมีการรำ

โอ้ยดีใจดีใจนะครับได้เจอบุญแต่เช้าเลยนะครับ
เอาบุญมาฝากว่างั้นนะครับ